คุณผู้ชมคะช่วงต้นปีแบบนี้หลายคนบอกว่าต้องเช็คดวง ดูดวง อืม
แต่ที่จังหวัดตรังบอกเลยว่าไม่ต้องเช็คดวงค่ะวัดดวงล้วนเลย
สี่แยกคุณผู้ชมค่ะไฟจราจรเนี่ยมันกระพริบแป๊บไม่รู้สีอะไร
ต้องวัดดวงวัดใจวัดกันไปวัดกันมาชนกันตุ้มแบบนี้ค่ะ
เป็นไงแยกวัดใจพูดไม่ผิดจริงคุณผู้ชม
ไม่รู้จะซ้ายจะขวาดีเพราะไฟมันกระพริบไม่รู้ว่าสัญญาณมันเขียวหรือแดง
แต่ประเด็นคือพี่อะใหญ่ทั้งคู่อะ แล้วมาถึงแยกพี่ก็ไม่ได้ชะลอเลยด้วย ใหญ่ทั้งคู่จริงๆ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
แต่ว่ามันจะดีกว่านี้ไหมถ้าไฟจราจรมันติดถูกต้องนะฮะ
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนาทีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ก็คือรถบรรทุกดินชนกับรถบรรทุกพ่วงบรรทุกไม้ยางมาเต็มคันนะคุณผู้ชม
เชอรี่ตรงที่กองไม้มันเทลงไปมันเดชะบุญที่มันไม่มีรถจักรยานยนต์หรืออะไรอยู่ตรงนั้นอะ ไม่งั้นกองไม้มันเทมาทับหมดนะ
ใช่ค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยตามภาพเลยนะคะใหญ่ทั้งคู่ค่ะ
มีนายสุริยาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
รถฝั่งทางด้านขวาของเขาเสียหาย
ชนติดอยู่กับรถพ่วงบรรทุกไม้ยางค่ะ
กระจกหน้าแตกหน้ารถเสียหาย
ตัวลูกรถพ่วงเนี่ยขวางลำอยู่กลางสี่แยกเลย

ท่อนไม้ยางเต็มถนนเลยค่ะ
มีนายอดิตอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถเดชบุญ
คนขับรถทั้งสองคันนี้ไม่บาดเจ็บอะไรเลย
คนขับรถสองคันนะคะทั้งคู่บอกว่า
กำลังไปส่งของที่ตัวเองบรรทุกมา
คันหนึ่งกว่าไม้ยางคันหนึ่งกว่าบรรทุกดิน
ต่างฝ่ายต่างขับมาในทางของตัวเอง
พอมาถึงสี่แยกเฮ้ยไฟฝั่งเรามันไปได้หรือเปล่าวะ
อีกคนนึงก็แบบเอ๊ะฝั่งเรามันก็ไปได้หรือเปล่าวะ
คิดกันไปคิดกันมาวัดใจปรากฏว่าคิดเหมือนกันไงคุณผู้ชม
ก็เลยพุ่งมาไม่ทันมองซ้ายมองขวาเต็มกลางแยกค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โหพี่เอ้ย
สัญญาณไฟจราจรจุดนี้มันเสียอยู่บ่อยค่ะ
ชาวบ้านเรียกกันเลยบอกว่าอยู่ในอยู่ในสี่แยกวัดดวง
นี่เป็นไงวัดดวงกันได้ทุกวันเลย
เพราะว่าอะไรเสียมาแล้วสามวันคุณผู้ชม
ไม่มีการแก้ไขอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ที่เกี่ยวข้องแก้ไขให้เรียบร้อยหน่อย
เพราะว่าบริเวณนี้เขตชุมชนทั้งนั้นเลย
รถก็เป็นจำนวนมากยังดีที่วันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้มีแบบว่ารถคันอื่นได้รับอุบัติเหตุไปด้วยคุณผู้ชม
แล้วดูไม้ยางสิแต่ละท่อนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห ไฟกระพริบกระพริบแบบนี้

ถ้าเราไม่มั่นใจว่าไฟมันสีอะไรกันแน่

ก็รถใหญ่แล้วก็บรรทุกมาเยอะด้วย